ก่อนที่จะเล่าข่าวต่อไปนี้บอกเลยนะคะว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่งค่ะ
คุณผู้ชมเอาอีกแล้วค่ะวินเจ้าถิ่นโวยแกรปไบค์แย่งผู้โดยสารทะเลาะกันนะคะ
แล้วต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวชาวจีนที่ขึ้นคล่อมแล้วนะ
กำลังจะออกรถแล้วด้วยนะคะแล้วสุดท้ายสองฝ่ายเนี่ยเขาทะเลาะกัน
นักท่องเที่ยวชาวจีนคนนี้ถึงกับหน้าเวอแบบนี้ค่ะ

อะไรพี่ ผมไม่ได้รับหน้าวินนะพี่ เหรอ ไม่ให้รับครับ ซอยทั้งซอยเลยผมไม่ให้รับอันนี้ลูกค้าเรียกมาครับ ผมไม่ให้รับมันมีจุดให้รับอยู่นู่น ผมไม่ให้รับจริงๆมาหลายคันแล้ว เออโอ ผมก็ให้เกียรติพี่นะ เหรอ อะงั้นเดี๋ยวผมยกเลิกงานให้โอเคไหม
ปุ้ย แคนเซิลกันตรงนี้ แล้วนักท่องเที่ยวเขาจะไปไงต่ออะ

งงเลยอะงงเลยอะ

ห้ามรับทั้งซอยนะแล้วเห็นไหมคะมากันเนี่ยล้อมแกรปไบท์แบบนั้นนะคะ
พี่เบิร์ตสงสารนักท่องเที่ยวเนอะ

สารชาวจีนนะจิ้มเห็นไหมจิ้มโทรศัพท์ใหญ่เลยทำตัวไม่ถูกเลยว่าจะต้องทำยังไงนะ

ก็คงงว่าทำไมเมืองไทยใช้โทรศัพท์กดเรียกแกรปไบท์ได้แต่ทำไมขึ้นไม่ได้
ทำไมถึงขึ้นไม่ได้ทำไมต้องถูกบังคับให้ลงจากรถแบบนี้นะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคำถามตัวโตๆนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ย Grab Bike ในประเทศไทยมันจะถูกกฎหมายสักทีนะคะไม่งั้นแล้วพี่วินเจ้าถิ่นก็จะตามมาเล่นงานแบบนี้ร่ำไปนะคะแล้วกลายเป็นว่าคือคนที่อุดมการณ์เดียวกันแท้ๆทำมาหากินเหมือนกันกลายเป็นต้องมาทะเลาะกัน
ของข้อกฎหมายที่มันยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะไม่ว่ารัฐบาลไหนแหละอยากให้มันมันถูกต้องอะนะคะ
ม้อยวีพลัสค่ะนำคลิปนี้มาเผยแพร่นะคะพร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
ผู้โดยสารชาวจีนเรียกใช้บริการแกรปไบท์ให้มารับภายในซอยสุขุมวิท เก้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง
แกรปไบท์ก็เลยกดรับงานไปจอดรอที่หน้าร้านสะดวกซื้อแต่พอรับผู้โดยสารออกมาแล้ว
วินเจ้าถิ่นค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาประกบอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
ทางวินเจ้าถิ่นยืนยันเลยบอกว่าทั้งซอยห้ามแกรปมารับเมื่อสักครู่ก๊อฟบอกว่าอะไรนะ
ทั้งซอย เออนะคะฝ่ายแกร็บไบค์ไม่อยากมีเรื่องก็เลยกดยกเลิก เขาบอกห้ามรับทั้งซอย
ที่เป็นผู้โดยสารนะคะแม้ว่าพยายามที่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วท่าทางของนักท่องเที่ยวคนนี้มันคือหวัดกลัวด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เคยเรียกสองฝ่ายไปหาข้อยุติ
ห้ามเข้าไปรับในซอยตันแต่เรื่องก็ มันยังเกิด ขึ้นเรื่อยมาคือ ผมรู้ มึง รู้พี่
ข้อห้ามมันไม่ได้ถูกบังคับใช้ตามกฎหมายไงฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันเรื่องมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ไงใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าบังคับใช้ตามกฎหมายไปดูเลยนะว่า
ห้ามแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าทำแบบนี้ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ

ก็ออกมาห่างอยู่เหมือนกันนะ นะครับ